เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องนี้มีปัญหา
ไม่รู้ว่ามีปัญหาในตรงไหน
ต้นทางกลางทางเหนือปลายทาง
คือร้านนี้มาเล่าบอกว่า
รายเดอร์บริษัทดังเอาอาหารไปส่ง
เปิดมาเขาบอกว่าก้อนหินเต็มข้าวเลย

ไม่ใช่เนื้อเปื่อยใช่ไหมนะ อ๋อ ไม่ใช่ มีท็อปปิ้งอยู่ข้างล่างเห็นไหม
นี่ครับ เฮ้ย มันจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ก้อน หินจริงๆด้วยอะ
โพสต์เตือนภัยเล่าบอกว่าลูกค้าของร้านเนี่ยสั่งอาหารเป็นข้าวขยำปู
ผ่านไปนะครับเวลาผ่านไปก็เอาอาหารไปส่งนะครับ
โดย ใช้คำว่า ส่งเอกชนรายหนึ่งก็แล้วกันอย่างนี้ดีกว่า
แต่แทนที่ลูกค้าจะได้รับอาหารที่สั่งนะแต่โทรกลับมาบอกว่าโอ้โหคุณ
ในกล่องข้าวหินเต็มเลยแล้วไม่ใช่หินกรวดก้อนเล็กนะหินก้อนใหญ่เนี่ยเห็นไหม
นี่เขาตักให้ดูเนี่ย คำถามคือหินมาได้ยังไง
ถ้าเกิดว่าไปดูเส้นทางของการเดินทางของกล่องข้าวเนี่ย
และปลายทางคือลูกค้าก้อนหินไปโผล่มาจากตรงไหนอะ
โอ้โหนี่ตักออกมาได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ

นี่แหละฮะคือลูกค้าก็ส่งรูปภาพหินเนี่ยมาให้ดูแบบนี้นะครับ
เจ้าของร้านบอกโอ้โหฉันช็อกเลย

เธอก็ไปติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้
ต่อมาเธอโทรศัพท์ไปที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทแห่งนี้
สำนักงานใหญ่บอกว่าโอ้รู้แล้วล่ะ

แล้วก็ได้โอนค่าอาหารกับค่าส่งคืนลูกค้าไปแล้วด้วย
คุณผู้ชมครับโพสต์นี้ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นกัน
เข้ามาบอกว่าบางคนบอกเห็นใจนะเห็นใจเจ้าของร้าน
บอกว่านี่อาจจะเป็นการใส่ร้ายจากผู้แข่งหรือเปล่า

เฮ้ยหล่นแล้วฝามันต้องเปิดแล้วก็ยังไงแล้วปิดเอาหินใส่ไปอย่างนั้นน่ะเหรอ

อะก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดอย่างนั้น
เพราะว่าชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตคุณสังเกตไหม

ข้าวกับหินมันเรียงสวยจังวะ

ถูกเป๊ะเหรอเหมือนถูกจัดวางไว้

เพราะมันก็สามารถสืบหาตัวรายเดอร์ได้อยู่แล้วนี่
บางคนถึงขั้นบอกว่าถ้ารายเดอร์ทำจริงน่าจะเป็นเอาข้าวไปคลุกกับหินหรือเปล่า
แต่ดูหินแล้ว ทำไมหินมันไม่ติดข้าวเลยถ้าคลุก

ล่าสุดนะครับร้านไปแจ้งความที่สนบางพลัดแล้วนะครับ
ยืนยันว่าทางร้านไม่มีส่วนรู้เห็นไม่เกี่ยวข้อง
แล้วก็อยากให้คนที่ทำออกมารับผิดชอบ
ไม่ได้ต้องการเงินหรือค่าชดเชยใด
แค่ออกมาขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วอยากจะถามถ้าที่ร้านมีคนไปสารภาพ
แล้วถามเขาหน่อยนะว่าเขาทำทำไม
และช่วยส่งมาบอกให้ไทยรัฐทีวีออกข่าวด้วย

ถ้าว่าตอนนี้ผู้ต้องสงสัยจะมีแค่รายเดอร์กับคนปลายทาง
ถูกไหมฮะถ้าจะเกิดขึ้นก็คือสองส่วนนี้

ใช่หรือเขาเห็นว่าเราเป็นมนุษย์หินฟินสโตน